หนึ่งในนั้นก็คือ อยากให้พลเอกประยุทธ์ ลาออกหลังเอเปก เป็นเป็นข้อเสนอของเรา เป็นข้อเสนอ
เป็นข้อเสนอของเราถ้า ถ้าพลเอกประยุทธ์พิจารณาตัวเองได้ ครับ
ว่ากระแสเรียกร้องกระแสความต้องการของพี่น้องประชาชนขนาดนี้เนี่ย
ทุกสำนักทุกโพลนะ จะถามโดยตรงถามทางนอกนั่นแหละเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยากให้ออก

ถ้าอยู่ต่อนะแล้วก็ไปแสดง เอาอะไรมารองรับ
เช่นไม่มีการเลือกตั้งมารองรับยิ่งเป็นการจุดประกายเติมเชื้อเพลิงเข้าไป
ให้เกิดการต่อต้าน อันนี้อันตรายกับประเทศ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณแสดงความรับผิดชอบที่ดีเนี่ย
บอกว่าประกาศให้ชัดว่าผมขออยู่ตรวจต่อแค่นี้ทุกอย่างมันผ่อนคลาย
บ้านเมืองเราเป็นเมืองพุทธให้อภัยนะ ถ้าเขามีความชัดเจนชัดแจ้งเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาให้อภัยกัน มองอย่างนั้นไหมฮะ
มองผมมองว่ามากกว่าท่านชลน่านหน่อย ฮะ มองมากกว่าด้วยเหรอ
เพราะว่าผมลงพื้นที่ตลอดนะฮะ พี่น้องประชาชนเกือบเกือบ ครับ
ทั้งหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เอาคุณประยุทธ์ นะฮะเพราะฉะนั้น
ผมเชื่อมั่นเลยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่ว่าคุณจะถูกเสนอชื่อในนาม
พรรคพลังประชารัฐหรือ รวมไทยสร้างชาติก็ดี
คุณไม่มีทางได้กลับเข้ามาอีก ขออนุญาต เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง